ต่อที่ดรก้องศักดิ์ยอดมณีผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทย
ร่วมกับสมาคมกีฬากรีธาแห่งประเทศไทยและกองทัพบกนะครับ
แถลงข่าวคว้าสิทธิ์จัดการแข่งขันศึกวิ่งเทรลวิบากที่ยิ่งใหญ่อันดับหนึ่งของโลก
รายการสปาต้าเลสไทยแลนด์ สองพันยี่สิบ สาม ปีซ้อน
ก็ถือเป็นครั้งแรกนะครับที่ประเทศไทยนะครับนำกีฬาสาธิตในมหากรรมกีฬาโอลิมปิก สองพัน
ที่ฝรั่งเศสมาจัดการขันเพื่อวางรากฐานให้คนไทย
ก็คาดว่าอาจจะมีการบรรจุในโอลิมปิกในอนาคตนะครับ
สปาต้าเลสไทยแลนด์ สองพันยี่สิบ นะครับจะแข่งขันที่เชียงใหม่เป็นสนามแรกครับ สิบสองถึงสิบสี่ มิถุนายน
ต่อด้วยที่กระบี่นะครับ สิบเอ็ดถึงสิบสาม กันยายน และปิดท้ายที่สงขลา หกถึงสิบ หกถึงแปด พฤศจิกายนครับ